นี้สะเทือนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับ
ก็มีอาการท้องเสียก็พาไปหาหมอ
กลายเป็นว่าโดนย้ายไปโรงพยาบาลนี้ที
ไปโรงพยาบาลนี้ทีย้ายกลับมาอีกย้ายไปอีก

ผู้หญิงมือดำเท้าดำแล้วต้องตัด

แล้วบอกว่าต้องตัดเท้าตัดมือเพื่อรักษาชีวิต

น้องคนนี้ชื่อเป็นลูกของคุณแม่นูรฮายาตีมาเระอายุสามสิบห้าปีครับค่ะ

แล้วแม่ก็พาลูกเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อ สิบหก มิถุนายน

น้องเนี่ยไปเจอหมอด้วยอาการท้องเสีย
ถัดมา ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ส่งน้องไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานคริน
เพราะเด็กมีภาวะเลือดเป็นกรดต้องมีการเจาะเลือด
แต่น้องเขาอย่างที่บอกเดือนเศษเองตัวเล็ก

เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลเดิมไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
พ่อแม่ตัดสินใจส่งน้องไปรักษา

แล้วก็พาน้องกลับไปนอนที่บ้านหนึ่งคืน
ถัดมา ยี่สิบหก มิถุนายนพ่อแม่พาเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
แต่หมอไม่สามารถจะเจาะเลือดเด็กได้เช่นกันครับ
ส่งกลับมาที่โรงพยาบาลนาราธิวาสราชนครินทร์อีกครั้งหนึ่ง
มาอีกวันเดียว ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ทางโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ส่งตัวน้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลยะลานะ
เพราะว่าเส้นเลือดดำของน้องเนี่ย เส้นเลือดดำใหญ่มันเริ่มตีบครับ
พอเจาะเสร็จทางโรงพยาบาลยะลา
ก็ส่งเด็กกลับมาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เหมือนเดิม

ต่อมา ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
ปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่น่าจะต้องส่งไป
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วล่ะ
เนื่องจากว่าเท้าเด็กเนี่ยสีมันดำดำดำคล้ำแล้วนะแม่นะ
แต่ว่าพ่อแม่ตัดสินใจไม่ได้ครับเสียเวลาไปวันหนึ่ง
จนสามสิบมิถุนายนพ่อแม่ตัดสินใจ
ส่งลูกไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ซึ่งมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมเส้นเลือดเฉพาะทาง
ก็มาแจ้งกับพ่อแม่ว่า
จำเป็นจะต้องตัดเท้าขวาของน้องเขา
เพื่อรักษาชีวิตน้องเขาไว้ครับ
จากไทม์ไลน์การรักษาทำให้พ่อแม่เด็กก็คาใจว่า ทำไมโยนกันไป
ก็เลยให้ญาติไปแจ้งความดำเนินคดีกับโรงพยาบาลครับ แล้วล่าสุด เมื่อวานนี้
ทางผอโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์กับทีมแพทย์
มาร่วมกันชี้แจงกับเรื่องนี้ว่า

สอดคล้องกับผลตรวจเลือด
น้องเขามีน้ำหนัก สองพันสี่ร้อย กรัม
จะต้องถูกเจาะเลือดอย่างน้อยวันละสองครั้ง
เพื่อให้หมอคำนวณยาให้ถูกต้อง
แต่ก็ยืนยันว่าทีมแพทย์ทำทุกอย่างเต็มที่
และจะขอดูแลการฟื้นฟูเด็กในระยะยาวครับ
ส่วนการเยียวยาทางโรงพยาบาล
จะให้เป็นไปตามสิทธิทุกประการครับ
อาการเด็กค่อนข้างมากนะครับ
จริงๆแล้วไม่ไม่เหมาะที่ไปดูโรงพยาบาลเอกชน

แนะนำว่าถ้าไม่ไม่อยู่ที่เรา
ไปมอหรือไปหาดใหญ่เลยนี่ดีกว่า
เราก็ประสานให้นะครับประสานให้พร้อม
พร้อมที่จะไปนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสี่
แต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยยัง ญาติผู้ป่วยเนี่ยไม่พร้อมจะไป
เพราะว่าเราแทงเส้นเลือดเล็กๆไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องผ่าใส่เส้นเลือดเพราะถ้าไม่ไม่ทำ
ก็จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดยาฆ่าเชื้อ
ขาดสารน้ำที่จะช่วยชีวิตใช่ไหมครับ
มันก็ต้องพยายามทำแต่หลังจากพยายามทำ

ก็ไม่สามารถที่จะแทงเส้นได้
ญาติของฝั่ง ครอบครัวนะเขาก็ไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชมฮะ
ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้คือตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอพ่อแม่เด็กมาให้ปากคำก่อน
และจะประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทั้งสองแห่งมาให้ปากคำด้วย
ค่อยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เรื่องนี้เราก็นำเสนอให้ทั้งสองมุมนะครับ